ข่าวที่ผมโปรยเอาไว้คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เขารู้จัก
ผู้หญิงยืมรถกระบะยืมปั๊บหายจ้อยครับหายไปเลยวันดีคืนร้าย
มีโทรศัพท์มาบอกว่าอยากจะได้รถคืนไหมอยากจะได้รถคืนเอามาแปดหมื่นบาท
ไปแจ้งความสิครับไปแจ้งความบอกตำรวจโอ้โหคุณรู้ไหมเนี่ย
มีคนโดนอย่างคุณจากผู้หญิงคนนี้เพียบ นายยงยุทธคำดีครับ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นผู้เสียหายเล่าบอกว่ารู้จักกับนางสาวมิ้น
อายุยี่สิบเจ็ดปีทางเฟซบุ๊กจากนั้นก็คุยจีบกันได้สักสองเดือนมั้ง
จนวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับมิ้นท์เนี่ยมายืมรถกระบะของเขา
อ้างบอกว่าจะขอไปทำธุระหน่อยแต่หลังจากให้ยืมรถไป
ก็หายทั้งรถทั้งคนคุณผู้ชมครับเหตุเกิดที่บ้านพักในพื้นที่

ตำรวจให้ข้อมูลบอกว่ามิ้นท์เนี่ยนะมิ้นท์ของคุณเนี่ยก่อเหตุหลายครั้งแล้ว
บางรายได้รถคืนบางรายไม่ได้รถคืน
นอกจากนี้นายยงยุทธ์นะครับนำหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดให้ตำรวจด้วย
ขณะที่มิ้นท์เนี่ยมายืมรถกระบะสีขาวครับนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ในคลิปจะเห็นมิ้นท์เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกสองคน
พอขี่รถนะครับมาถึงเพื่อนนะครับก็เดินเข้ามาซื้อของที่ร้านค้า
ส่วนมิ้นท์เนี่ยนั่งรอที่รถจักรยานยนต์
หลังจากนายยงยุทธยื่นกุญแจรถให้นางสาวมิ้นกับเพื่อนก็ขึ้นรถกระบะของผู้เสียหายขับออกไป
โดยมิ้นท์เป็นคนขับส่วนเพื่อนอีกคนนะครับ
ขี่รถจักรยายนต์กลับไปคนเดียวครับ นายยงยุทธบอกอีกนะครับว่า
เหตุการณ์ดังกล่าวถือว่าทำกันเป็นขบวนการแหละและสร้างความเสียหาย
เรียกร้องให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
และผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีโดยเร็วครับ